ข้ามมาเรื่องอะไรที่มันบิ๊กใหญ่ยักษ์กันต่อ

โอ้โห

นี่มันมันสัมปะหลังหรือว่าลากไม้ครับ
เหมือนรากต้นไม้ใหญ่เลยใช่ไหม
มันคือหัวมันสัมปะหลังขนาดยักษ์จริงนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้จะต้องกินกี่วันกี่คืน

และเทคโนโลยีนครราชศรีมา
อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ ครับ
นายจรัสชัยโชคเรืองสกุล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

วันมันสำปะหลังโคราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง

ซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ

โรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และเกษตรกรผู้ปลูกมันสัมปะหลังเข้าร่วมงาน

เขาจัดขึ้นเพื่อที่จะเผยแพร่องค์ความรู้
เทคโนโลยีใหม่ให้กับเกษตรกร

ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเกษตรทั้งระบบค่ะ
ภายในงานนะคะมีการจัดแสดงความก้าวหน้า

เทคโนโลยีด้านการผลิตมันสัมปะหลัง
ของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
มีการสาธิตเครื่องจักรกลการเกษตร
และการประกวดมันสัมปะหลังประเภทหัวใหญ่แบบนี้นะคะ
ซึ่งการประกวดมันสัมปะหลังประเภทหัวใหญ่
ใช้หลักเกณฑ์วัดน้ำหนักของหัวมันสับปะหลังต่อหนึ่งต้น
ให้ได้หัวมันสัมปะหลังน้ำหนักมากที่สุด
โอ้โหเมื่อสักครู่เทียบเท่ากับขาคนอะ
ใหญ่มากดิฉันว่าน่าจะใหญ่กว่าขาดิฉันด้วยอันนี้
ผลการประกวดมันสัมปะหลังหัวใหญ่ที่สุดปรากฏว่า
อายุสองปีสองเดือนของนายนรงสุวรรณดี
เกษตรกรผู้ปลูกมันสัมปะหลังชาวตำบลรังกาใหญ่
ได้รางวัลชนะเลิศไปนะคะ
เพราะว่าหัวมันสัมปะหลังของเขานั้นหนักถึง

คุณใหญ่มากหนักมากเลยนะคะ
สำหรับจังหวัดนครราชศรีมาก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ในการปลูกมันสำปะหลัง
มากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
มีพื้นที่เพาะปลูกมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนไร่
มีผลผลิตมันสัมปะหลังออกสู่ตลาดมากกว่าเจ็ดล้านตันต่อปีเลย
ซึ่งปัจจุบันราคารับซื้อผลผลิตมันสัมปะหลังถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยนะคะ
โดยราคารับซื้อหัวมันสัมปะหลังสดอยู่ที่กิโลกรัมละกว่าสามบาท
ที่ได้ราคาดีแบบนี้เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ราคาตกไปเหมือนกัน

กลับมามีแบบเรื่องของรายรับที่ดีขึ้น
ทำให้เกษตรกรมีกำลังใจในการที่จะทำงาน
ในการที่จะมาร่วมจัดกิจกรรมต่าง
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจด้วยที่เราได้มีกิจกรรมดีแบบนี้